ส่วนเรื่องที่บอกสู้ต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะ
บรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายผ่านโควิดสิบเก้ามาสองปี
บางคนอยู่ได้บางคนไปต่อไม่ไหว
ที่ไปต่อไม่ไหวหนึ่งแห่งก็คือเขาใช้คำว่าตำนานอาบอบนวดลอยฟ้าแห่งเมืองโคราช
ที่บอกว่าเป็นอาบอบนวดลอยฟ้าก็คือว่าเป็นลักษณะของตึกแบบนี้ค่ะ
เป็นเหมือนโรงแรมเลยนี่คือโรงแรมปีกาซัสทาวเวอร์บอกว่าไม่ไหว
ปีที่ผ่านมาเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ค่ะต้องปล่อยให้ธนาคารยึดทรัพย์
และขอขาย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
คือบสกติดป้ายขายนี่คือโดนยึดทรัพย์ไปนะแล้วโดนประกาศขายท่อตลาด
คือเขาไม่ได้เป็นคนขายเอง มีปัญหาทางการเงินแล้วนะคะ
จุดนี้คือริมถนนมิตรภาพค่ะที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
ตอนนี้มีการเอารั้วเหล็กมาปิดล้อมไว้หมดเลยนะคะพร้อมทั้งปิดป้ายประกาศขาย
หลังจากได้รับผลกระทบจากโควิดลูกค้าไม่มีเลยค่ะ
ผู้บริหารโรงแรมต้องปล่อยให้ธนาคารยึดทรัพย์ ทางบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดสาขานครราชสีมา
ก็เลยประกาศขายทอดตลาด หนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพัน ดิฉันต้อง
สามล้าน อ่าดิฉันต้องใส่รายละเอียดเพราะว่าบางคนอาจจะอยากได้ ครับ
โรงแรมแห่งนี้ถือว่าเป็นโรงแรมเก่าแก่ของเมืองโคราชอายุสามสิบปีนะคะ
เริ่มให้บริการปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นระดับ สาม ดาวความสูง สิบสอง ชั้นมีทั้งหมด เจ็ดสิบ ห้อง
เปิดบริการอาบอบนวดลอยฟ้าอยู่ที่ชั้น สิบสอง กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
โควิดเริ่มมาลูกค้าลด เรื่อยมาเลยค่ะและสุดท้ายเริ่มจากลดใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เหลือเป็นศูนย์ลูกค้าก็ไม่มีนักท่องเที่ยวก็ไม่มี
ส่งผลให้โรงแรมขาดรายได้อย่างหนักหยุดเลยค่ะหยุดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จนในที่สุดต้องปิดกิจการแบบถาวรและถูกยึดทรัพย์ขายท่อตลาด
แต่อาจจะมีทุนมาเทคโอเวอร์ต่อซื้อต่อไปรีโนเวทเป็นโรงแรมอีกก็ได้เนอะ
ให้กำลังใจผู้ประกอบการทุกท่านด้วยกันละกันที่กำลังเผชิญกับวิกฤต โอ้นะฮะ